ข้อความทางไลน์ที่คุณผู้ชมนั้นส่งมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
เกี่ยวกับคำถามที่ว่าจะมีวิธีการในการป้องกันอย่างไร
ถ้าหากว่าต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการไปจอดรถ

โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับห้างสรรพสินค้าเมื่อวานนี้
บางคนก็นอกจากจะเรื่องของไฟเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่

ให้พกอาวุธด้วยแต่ว่าต้องเป็นอาวุธที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ

คุณผู้ชมควรจะต้องมีคนไว้ใจไปด้วย
อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนที่อุ่นใจได้ ไปข้างๆกัน ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับเมื่อวานนี้
ทางห้างสรรพสินค้าบริเวณพระรามสี่ออกมายอมรับแล้วนะครับ
หลังจากมีภาพเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์
มีภาพผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหเลือดอาบเลย
ถูกทำร้ายร่างกายขณะที่กำลังไปที่ลานจอดรถ

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์
ภาพนี้เปิดเผยโดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ผู้โพสต์เนี่ยอ้างว่าเมื่อวานนี้พบกับผู้หญิงคนนี้

หลังจากเธอถูกทำร้ายกลางลานจอดรถ
สภาพร่างกายก็ปากแตกตาปูดนะครับ

แล้วก็เปื้อนเสื้อผ้าที่สวมใส่ด้วย

แล้วก็เล่าว่าคนร้ายพยายามชก
แล้วก็กดหัวของเธอเข้าไปในรถ
ทั้งที่บอกแล้วว่าอยากได้อะไรให้เอาไปเลย
แต่คนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างผอมผิวคล้ำ
ก็ยังคงทำร้ายร่างกายเธอคือยังคงชกอย่างต่อเนื่อง
แต่สุดท้ายเมื่อกลับไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
คนร้ายนะครับไม่ได้หยิบโทรศัพท์มือถือ
และไม่ได้หยิบกระเป๋าสตางค์ไปเลยแม้แต่อย่างเดียวครับ
นั้นก็ชี้แจงและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้ทางห้างสรรพสินค้า
ก็ประถมพยาบาลลูกค้าในเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยปัจจุบันเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว
แต่ขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่บริเวณดังกล่าว
และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่
และความถี่ในการเดินตรวจตราให้มากขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ขณะที่กล้องวงจรปิดของห้างตอนนี้สามารถจับภาพบุคคลต้องสงสัยได้สองราย
โดยพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสืบสวนเหตุการณ์นี้ต่อไป
แล้วก็มีรายงานล่าสุดนะครับว่าผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจนครบานทองหล่อแล้ว
แต่ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลในขณะนี้เนื่องจากเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ด้านตำรวจชุดสืบสวนสนทองหล่อก็ลงพื้นที่
เพื่อสืบหาเบาะแสคนร้ายลายนี้แล้วเช่นเดียวกัน

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ